ถ้ามีการทำโพล หรือผลสำรวจจากประชาชน
ว่าประชาชนอยากเห็นอะไร
หลังจากการเลือกตั้งเดือนกุมภาผ่านพ้นไป
ผมคิดว่าคนไทยคงตอบเหมือนกันทั้งประเทศ

เรื่องที่หนึ่ง อยากเห็น การตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพเดินหน้าทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชน
โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยคนรอกันเยอะมาก
กับอันที่สอง อยากเห็นพรรคการเมือง ยอมรับกฎเกณฑ์กติกาครับ

ว่า มันจะเกิด

ถ้าเริ่มต้น

ฝ่ายชั้น
เอาเปรียบ ก่อนเลือกตั้ง

ว่าเอ๊ะ เลือกตั้ง

เลือกตั้งจบ

ครับ ไม่เฉ

ได้เรื่อง ฉะนั้น

เอาเปรียบกัน

นั้น ถ้ามี

การเอา

ครับ การ

ฐมนตรี ตอน

เสียง บอกเป็น

หาเสียง แต่

ที่หนึ่ง เอาท่อนที่สอง

ถ้าหากอยู่ ถ้าหากอยู่นอกเวลาราชการ นายกสามารถช่วยหาเสียงได้ไหมครับ
คำตอบ ตอบว่าไม่สมควร ไม่สมควร
นายกคนก่อนหน้าเนี่ยที่เขาหาเสียงได้เนี่ย
เนื่องจากเขาเป็นผู้สมัคร และประชาชนต้องเลือก
แต่กรณีที่ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายก อันนี้ไม่มีใครไปเลือก
เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองเสนอจึงไม่ควรและมีโอกาสเสี่ยงต่อความผิดหลายอย่าง
ส่วนจะผิดอะไรบ้างนั้น นักข่าวถาม ว่าผิดอะไรบ้าง
รองวิศนุบอกว่า ผมไปบอกกับนายกเองดีกว่า

ว่าสิ่งที่นายกทำเนี่ยรองวิศนุเตือนว่ายังไง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายกต้องฟังครับ มิฉะนั้นแล้วไปฟ้องร้องกันทีหลังก็จะยุ่ง
พรรคการเมืองทั้งหลายก็เหมือนกัน รองวิษณุบอกวันก่อนว่า
ทำอะไรก็ทำไปเถอะ จะให้กกตคอยตามคอยบอกว่าอะไรทำได้
อะไรทำได้บอกไม่ไหวหรอก แต่ว่าทำอะไรต้องระวังไว้
เลือกตั้งผ่านไปแล้ว ถ้าสิ่งที่ท่านทำแล้วฝ่ายตรงกันข้าม
แล้วพรรคอื่นเขามองว่าไม่ถูกต้องเขาหยิบเรื่องนั้นมาฟ้องกันหลังเลือกตั้ง
มันจะยุ่ง มันจะยุ่ง ฉะนั้นทำอะไรทำไปเถอะ
แต่คำนึงถึงความถูกต้องเอาไว้หน่อย ถึงแม้ตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่าอะไรทำได้
อะไรทำไม่ได้แต่ถ้าเขาหยิบเอาไปฟ้องกันทีหลัง
มันจะยุ่ง อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้
คนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องเป็นกล้อง
กล้องทุกกล้องเอามาทำเป็นคลิปคลิปทุกคลิปก็เอามาเป็นพยานหลักฐานกันได้
ต่างกว่าเมื่อเดิมเยอะ แล้วมิฉะนั้นแล้วเนี่ย
จะฟ้องร้องกันวุ่นวาย แล้วจะนำไปสู่ การเปิดสภา
ฟ้องร้องกันวุ่นวาย ในที่สุด
อาจจะต้อง ได้ใบเหลือง ได้ใบแดงได้ใบส้มอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็วุ่นวาย กว่าจะเปิดสภาได้ถึงแม้จะมีบทบัญญัติว่าต้องเปิดสภาได้
ภายในเท่านั้นเท่านี้แต่มันจะนำไปสู่ความวุ่นวาย
ฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องคำนึง
พรรคการเมืองทั้งหลายต้องคำนึง ถ้าอยากเห็นการเลือกตั้ง
ผ่านไปโดยความสงบ ถ้าอยากเห็นการเลือกตั้ง
เลือกตั้งแล้วตั้งรัฐบาลได้บริหารประเทศไปอย่างสงบ
เดินหน้าแก้ปัญหาประเทศไปอย่างสงบ ไม่มีใครไปวอแวร์
เปิดโอกาสให้ทำเต็มที่ ต้องเริ่มต้นที่ว่า
ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันและไม่มีการเอาเปรียบกัน
และที่สำคัญที่สุดกรกตครับ กกตชุดนี้
ท่านจะมายังไงก็ว่ากันไปเถอะครับ แต่ว่านี่เป็นการทำหน้าที่กกต.
รอยต่อระหว่าง อำนาจเก่า กับคนที่จะมาใช้อำนาจใหม่
ตรงนี้สำคัญมาก กกตต้องยึดหลักความยุติธรรม
ความโปร่งใสความเป็นกลางให้เป็นที่ประจักษ์มากที่สุดครับ
ถ้ากรกตทำให้คนเคลือบแคลงระแวงสงสัยไม่มั่นใจ
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่ความไม่เรียบร้อย
หลังการเลือกตั้ง ฉะนั้นสิ่งที่กกตชุดนี้จะต้องทำให้ปรากฏ
มากกว่ากกตชุดอื่นด้วยซ้ำไป คือทำให้เห็นซะตั้งแต่ต้นว่า
ไม่มีนอกไม่มีในท่านเป็นอิสระท่านเป็นองค์กรอิสระ
ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญใครไปสั่งท่านไม่ได้
ต้องทำให้ปรากฏครับ และถ้าไม่ทำอย่างนั้น
อยากจะบอกว่าเหลียวหลังไปดูในอดีตสิครับ อดีตกกตสองคน
พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภปริญญานาคจัตรี ติดคุกครับ
ข้อหาเพราะ อันเนื่องมาจากจากการ จัดการเลือกตั้งนี่แหละครับ
ติดคุกสองคน ติดคุกในขณะอายุมากแล้วด้วย
ดูเกือบดูไว้เป็นอุทาหรณ์ เพราะถ้าท่านไม่เที่ยงตรง
แม่น้ำกี่สายกี่สายเอาไม่อยู่หรอกครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป